มาดูความคืบหน้ากรณีการจุดพลุไฟ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานระหว่างการแข่งขันฟุตบอล
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจเขามาเปิดเผยภาพแล้ว

แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ปิดบังใบหน้าเห็นหน้าไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
แต่คนที่เห็นหน้าชัดเนี่ยเขาก็จะต้องออกหมายจับเรียบร้อย
เขาไปตรวจสอบเลยเขาจะรู้ชื่อนะ

ขายตัวที่นั่งตรงบริเวณจุดนี้เนี่ย
ใครใครซื้อรูดการ์ดใครจ่ายเงินยังไง

เดี๋ยวเขาต้อง โลกดิจิทัลมันน่ากลัวตรงนี้แหละค่ะ
ถูกค่ะเขาต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าก็เป็นข้อหาหลายข้อหาเลยนะสำหรับกรณีนี้นะคะ
ไปดูกันหน่อยทั้งเก้าภาพนะคะ
ที่พลตำรวจโทสานิทมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผย
หลังเขาประชุมร่วมกันนานกว่าสองชั่วโมง
ที่สถานีตำรวจนครบานหัวหมาก
บุคคลทั้งเก้าคนส่วนใหญ่คือไม่เห็นหน้า

อันนี้คือเขาปิดเพราะว่ากลัวควันหรือตั้งใจปิดบังใบหน้า
แต่มันมีบางภาพที่เห็นหน้า

ไปยื่นขอสารแขวงพระนครเหนือออกหมายจับ
คนที่เห็นเลยว่าถือพลุไฟอยู่ในมือ

คนนี้เห็น ใช่ อันนี้ภาพแรกที่หลุดออกมาเลยว่าเป็นใครที่ถือไว้นะคะ

ข้อหาก็คือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ

ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนนะคะ
ในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ท่านพลตำรวจโทสานิทบอกว่าขอเถอะ
คนที่อยู่ในภาพมาแสดงตัวดีไหม

แล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหาไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

ดีกว่าทางตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเลยนะคะ

แล้วก็เป็นคนขายพลุไฟตามสนามฟุตบอลนี่แหละ

เขาให้ข้อมูลแต่เขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะได้รับอันตราย
ถ้าไปพาดพิงว่าใครมาซื้อบอกข้อมูลนึกออกมา

ก็คือวีดีโอคอลมาในห้องประชุมเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอน
ที่ตำรวจสอบถามคนขายพลุแล้วเขาเป็นพยานด้วยนะคะ

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะบางช่วงบางตอนค่ะ
กับทีมสืบที่ที่ที่ไปไปหาเราเนี่ยนะ อ่า เอ๊ะเราเราเราปกติเราประกอบ
๓๕๔๐บาททำมากี่ปีแล้วอีกที
สามสิบห้าสี่สิบทำมากี่ปี
จริงเขาบอกว่าเราขายเป็นหลักร้อยเลยเหรอ?

ตำรวจที่จรวดซัดนี่กลายเป็นเหมือนกับว่า
ซักว่าทำที่ไหนขายกี่บาท
ขายเกินราคาหรือเปล่าแล้วไปขายในสนามบอลบ่อยไหม
ตกลงเป็นพยานเพื่อจะบอกข้อมูลว่า
ใครซื้อพลุไฟไปจุดในสนามราชมังคลากีฬาสถาน
หรือจะโดนตำรวจเล่นซะเองว่า
คุณขายพลุราคาแพงแล้วเอาพลุไฟไปขายหน้าสนามกีฬาได้ไง
ดูถามรายละเอียดเรื่องพลุเยอะเลย

บอกว่าการตั้งข้อหาอื่นเนี่ยนะคะ
นอกจากข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ต้องรอข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วย
เพื่อตั้งข้อหาอื่นด้วยนะคะ

ฐานขัดคำสั่งคอสช.
ความผิดอาญาเรื่องของอาวุธปืน

บางรายอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานวางเพลิงด้วย

ถ้าเกิดจุดพลุอย่างนี้คือมันเป็นอันตราย

แล้วดูตามข้อเท็จจริงตามความเป็นจริงนะคะ
ส่วนกรณีที่ในโลกโซเทียลค่ะ

ผู้ชายใส่เครื่องแบบทหาร

ภาพนี้เดี๋ยวลองสังเกตดูดีมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดมาก
เขาบอกว่าคนที่ใส่ชุดเหมือนชุดทหารเนี่ยนะ
เป็นหนึ่งในคนจุดพลุไฟด้วย

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้
ตำรวจไม่อยากทำงานตามกระแสโซเชียล
จะทำตามข้อเท็จจริงแต่ถ้าเกิดมันมีหลักฐานเนี่ย
ก็ว่าถ้ามันเชื่อมโยงใครเป็นทหารหรือเป็นใครเนี่ย
เขาก็จะนำตัวมาดำเนินคดีไม่ยกเว้น
ยกเว้นว่าเป็นทหารหรือเป็นพลเรือนเขาจะดำเนินคดีหมด
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามผู้บัญชาการทหารบก
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ค่ะว่าถ้ามันเป็นทหารจริงเนี่ยจะทำยังไง
ท่านผบทบก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นทหารหรือเป็นใคร
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะคะถ้าพิสูจน์ได้ว่าคนจุดพลุไฟ
เป็นทหารจริงเป็นกำลังพลของหน่วยงานไหน
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวด
เดี๋ยวให้ตำรวจส่งหลักฐานมาแจ้งมาทางกองทัพ
กองทัพไม่ปกป้องแน่นอนไม่ปกป้องคนผิดแน่นอน
ท่านผบทบยืนยันแบบนี้
ส่วนทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้เรียกบริษัทไทยทิเก็ตเมเจอร์มาเลยค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนขายบัตรเข้าชมการแข่งขันนะคะ

เนื่องจากว่าทางตัวแทนขายบัตรเนี่ย

ว่าคนซื้อบัตรเนี่ยเขาซื้อจากไหนจุดไหนอะไรยังไงเนี่ย

สำหรับการนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ยังมีกรณีที่บัตรในโซนนี้เนี่ย
เป็นโซนอภินันทนาการของผู้สนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอล
เรื่องนี้ทางสมาคมบอกว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการป้องกันในอนาคต
ถ้านำบัตรในโซนนี้ไปทำความผิดในลักษณะแบบนี้

เอาบัตรไปให้ผู้ด้อยโอกาสดีกว่า
เอาบัตรไปให้นักเรียนนักศึกษาที่เขาอยากดูกีฬาจริงดีกว่า
ดีกว่าไปให้คนที่คึกขนอง
ไปจุดพลุไฟในลักษณะแบบนี้นะคะ